เกิดเหตุการณ์กับพิธีกรสาวสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง
เขาสั่งซื้อสินค้าแบรนด์เนม
ครับกับพนักงานของกรมศุลกากร

หลังจากสั่งซื้อบอกว่าแบรนด์เนม
ราคาจะลดลงมาถูกกว่าท้องตลาดโดยทั่วไป
แต่พอโอนเงินให้แล้วครับสุดท้ายกลับไม่ได้รับสินค้าครับ
นางสาวมาริยาโยธานักนะครับพิธีกรสาวสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง
พร้อมกับเพื่อนชายเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข
กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลวังทองหลางครับ
หลังถูกหลอกให้ซื้อโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าแบรนด์เนม
โดยมีการโอนเงินให้กับนายพุทธาณนครเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
ได้ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดถึงร้อยละสามสิบ
นางสาวมาริยานั้นเปิดเผยครับว่านายพุทธา
มีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ในกรมศุลกากร
ตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการสำนักงานศุลกากรลาดกระบังนะครับ
โดยในพุทธานั้นอ้างว่าสามารถซื้อสินค้าประเภทโทรศัพท์มือถือ

โดยเป็นสินค้าที่ได้รับจากการจับกลุ่มแล้วก็นำมาประมูลขาย
จากนั้นก็จะนำเงินที่ได้ส่งเจ้านายครับเพื่อใช้จัดงานเลี้ยงเกษียณอายุ
โดยตนเองนั้นก็หลงเชื่อนะครับ
จึงมีการติดต่อซื้อขายโดยได้รวบรวมเงินจากกลุ่มเพื่อนฝูง
เพื่อฝากซื้อและโอนเงินให้ไปจำนวนกว่าแปดแสนบาท
แล้วก็นัดรับสินค้าในวันจันทร์ที่ผ่านมา
แต่พอถึงเวลาแล้วนายพุทธานั้นกลับอ้างว่าไม่สามารถหาสินค้าให้ได้
และอ้างว่านำเงินทั้งหมดให้กับชิปปิ้งไปหมดแล้ว
แต่ชิปปิ้งหาสินค้าให้ไม่ได้ครับ

ก่อนที่จะไม่สามารถติดต่อกับนายพุทธาได้

เบื้องต้นตำรวจได้ทำการสอบสวนแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ซึ่งจะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ในเรื่องนี้ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ